ข่าวสารในวันนี้นะคะ ไปเริ่มกันก่อน
เรื่องของเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะคะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิง
นานรวมๆกันแล้วกว่า สี่ ชั่วโมง
ส่วนความเสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
เกือบสี่ชั่วโมงที่เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้อาคารพาณิชย์สูง ห้า ชั้น
ภายในซอยวานิชหนึ่งตลาดสำเพ็งถนนเยาวราช
ลุกไหม้สินค้าพวกตุ๊กตากิฟต์ช็อป
เพลิงได้สงบลงเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมา
แต่ยังคงใช้น้ำเลี้ยงป้องกันเพลิงประทุและเร่งระบายควัน
ซึ่งในพื้นที่ยังมีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งตลอดเวลา
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านย่านเยาวราช

เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้
จึงประสานขอรถน้ำจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
และหน่วยงานใกล้เคียงกว่า สิบ คันสนับสนุน
เบื้องต้นพบต้นเพลิงที่เกิดขึ้นบริเวณชั้นสี่
และลุกลามไปยังชั้นต่างอย่างต่อเนื่อง
แต่ไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เนื่องจากอาคารดังกล่าวไม่มีผู้อยู่อาศัย

เจ้าหน้าที่ต้องดับเพลิงผ่านหลังคาอาคารข้างเคียง
ประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กล่าวว่าอาคารเกิดเหตุเป็นอาคารเก็บสินค้าพวกพลาสติก

และมีสารเคมีทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความลำบาก
อุปสรรคในเรื่องของการเข้าถึงพื้นที่

แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการมาถึงเร็ว
ทำให้เราสามารถควบคุมเพลิง

อันนี้ก็ถือว่าทำให้ความเสียหายอยู่ในวงจำกัด
แล้วก็ตัวอาคารที่ไหม้นั้นก็จริงก็ไหม้ตั้ง
ชั้นบนเท่านั้นชั้นล่างเราก็สามารถควบคุมไว้ได้นะครับ

กล่าวว่าพื้นที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่แคบ
และอยู่ตรงกลางอาคารรวมของหลายอาคาร
ทำให้การทำงานค่อนข้างลำบาก
แต่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี
ทำให้การควบคุมเพลิงทำได้อย่างรวดเร็ว
ส่วนความเสียหายขณะนี้ยังไม่สามารถประเมินได้
เนื่องจากด้านในมีสินค้าหลากหลาย
จากการสอบถามเจ้าของอาคารใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าว่า
เจ้าของตึกที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้เปิดเป็นห้องเช่า
ให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งชาวไทยและชาวจีนเข้ามาพัก
ซึ่งส่วนใหญ่จะนำสินค้าประเภทกิฟต์ช็อป
ตุ๊กตาและกระเป๋ามาเก็บไว้ภายในห้อง
ก่อนจะนำออกมาจำหน่ายริมถนนเยาวราช
เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา

ฐานจะเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อรวบรวม
หลักฐานหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เพื่อตรวจสอบสาเหตุ
ประเมินความเสียหายต่อไป